เดี๋ยวไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ถนนอะอืมอ่าฝั่งตรงเนี้ยซ้ายมือนี่คือ

มันก็เป็นแก้มลิงรับน้ำได้เหมือนกัน
ทำไมไม่เปิดกระสอบทรายให้น้ำมันไหลไปบ้าง
ไก่ยกกระสอบทรายแล้วแบบเนี้ยโวยวายใหญ่เลยอะ
ไม่ไปไหลอีกฝั่งเลยไม่ไหลไปเลยอะ

สุดท้ายเนี่ยทางประหลัดอำเภอต้องมาเคลียร์ให้นะฮะ
แล้วตกลงคือวางกระสอบทรายแค่ชั้นเดียว
น้ำจะได้ไหลผ่องไปทางนู้นบ้าง
นี่ คือหลายคนบอกก็ต้องเข้าใจทางฝั่งของน้ำที่เขาท่วมบ้างนะ

ค่ะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะฮะ
นี่ภาพวันนี้นะฮะเลยไปบ้านป้าไก่หน่อยนี่ให้เจ้าหน้าที่พาไปหน่อยนะครับ
นี่เป็นริมถนนหมายเลขสามศูนย์เก้าอ่างทองอายุทยานะครับ
บ้านป้าไก่อยู่ด้านในนู้นนะฮะ ในพื้นที่ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ป้าไก่อายุหกสิบห้าปี นี่ คุณป้งคุณป้าพายเรือกันหมดเลย
ค่ะ คือเราอยากไปหาป้าไก่เนี่ยเห็นไหมตะโกนถามบ้านป้าไก่อยู่ตรงไหนอะป้า
อยากจะเห็นว่าป้าไก่แกอัดอั้นตันใจขนาดไหน เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
ไปถึงบ้านป้าไก่เนี่ย จากถนนเนี่ยพายเรือเข้าไปนี่ห้าร้อยเมตรได้แต่มันไกลนะ
ค่ะเนี่ยความอัดอั้นของแก นี่แกบอกนี่บ้านมีสองชั้นนะลูก อยู่ได้แต่ชั้นสอง
แล้วชั้นสองเนี่ยเหลืออีกไม่กี่คืบน้ำถึงชั้นสองแล้ว ถ้าถึงชั้นสองป้าก็อยู่นู่นเลย
หลังคา หลังคาเลย ได้ฟังทรานซิสเตอร์แน่ๆถ้าอยู่หลังคาเนี่ย
ต้องเข้าทางนี้นะฮะ ประตูนี่เข้าไม่ถึงแล้วนะครับ
โอ้โหคือถ้าขับรถเนี่ยจากถนนเข้ามาที่บ้านเนี่ยห้าร้อยเมตรก็ไม่เท่าไหร่
ค่ะ นี่พายเรือนะฮะล่องเรือมานะครับน้ำท่วมสูงนี่สามเมตรได้แล้วนะครับ
อีกนิดเดียวถึงชั้นสองแล้วนะฮะ คือป้าไก่บอกว่ามันหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับ
ปีนี้เนี่ยแล้วทุกวันนี้ที่อยู่นี่อยู่เป็นเดือนแล้วนะแบบนี้
น้ำไม่ระบายไปไหนเลยนะฮะน้ำไม่ลดเลย เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้
ห้องน้ำใช้ไม่ได้ ถามอาป้าแล้วขับถ่ายยังไงป้าบอกใส่กระโถน
ใส่กระโถนแล้วก็ค่อยไปทิ้งเอา นะอาบน้ำก็เนี่ยอาบตามเนี่ย ระบงระเบียงบ้านเนี่ยแหละนะ ค่ะ
เปิดระเบียงมาก็เจอน้ำแล้วก็อาบน้ำเอา ป้าไก่อยู่คนเดียวนะฮะ นี่
ถึงเวลาจะเอาข้าวเอาของ จะไปเอาข้าวปลาอาหารอะไรมากิน
ก็ต้องพายเรือออกไปถึงถนนนู่นอะ ถึงจุดช่วยเหลือนะ
แล้วอายุหกสิบห้าพายไปกลับทุกวันอย่างนี้ไหวเหรอ นี่ฮะป้าไก่บอกมันเดือดร้อนจริงๆ
มันอัดอั้นจริงเมื่อวานนี้ออกไปดูที่หน้าถนนเนี่ยกระสอบทรายกั้นอยู่แล้ว
น้ำจากฝั่งนี้ไม่ไหลไปฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นมีทุ่งนาอยู่
ทำไมไม่ระบายไปบ้าง ที่เห็นเนี่ยหนักกว่าปีห้าสี่อีกนะ

ก็ขึ้นมาตลอดตลอดคือก็จะเหมือนทนไม่ได้ไม่เคยเจอไง
ปกติยังไม่ถึงรอดแต่ตอนนี้มันเลยครึ่งรอดมาแล้ว เพราะอะไรเมื่อวานนี้เราถึง
มันทนไม่ไหวแล้วไง มันทนไม่ไหวแล้วจริง
แบบเนี่ยยายก็อยู่คนเดียวนะยายก็ร้องไห้ได้ตลอด

น้ำจากฝั่งบ้านป้าไก่นะฮะตะบนบางปรากฏนะครับ
นายกเทศมนตรีที่ป่าโมกนะครับก็คือนายสุรพรนะฮะ
บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาพูดคุยเจรจากับชาวบ้านแล้วนะครับ
แล้วก็แขวงทางหลวงอ่างทองด้วยให้เปิดช่องระบายน้ำออกสองช่อง
ตอนนี้ให้เปิดสองช่องเพื่อระบายน้ำทางฝั่งพื้นที่ตะบนทางฝั่งบ้านป้าไก่เนี่ย
ให้ออกไปที่ทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
นี่นะฮะจะได้ไม่กระทบกับทั้งสองฝั่งจะได้แบ่งปันกันไปตรงนี้นะฮะความเดือดร้อน